คุณผู้ชมไปดูประเด็นทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองหรือเปล่า
เพราะว่าพรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลก็มีการนัดอ่านคำวินิจฉัยคดี
ถ้าบ้านเราเรียกว่าคดีล้มล้างการปกครอง
มีคนไปยื่นร้องทั้งคุณปียบุตรแล้วก็คุณธนทรแห่งพักอนาคตใหม่
พรุ่งนี้เนี่ยสารจะตัดสินและถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นยุบพักเป็นเรื่องใหญ่นะ ไปไงต่อ
เป็นเรื่องใหญ่นะทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะสองหนุ่มเขาจูงมือกันไป
ทั้งคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจคุณปียบุตรแสงกระหนกกุลนะคะ
ไปที่จุดยุทธศาสตร์ของเขาคือสยาม
นักข่าวของเราก็ตามไปทำข่าวด้วยแน่นอนนะคะ
นอกจากจะสนใจเรื่องของหน้ากากแล้ว
สนใจคดีที่พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินแล้ว
นั่นก็คือคดีล้มล้างการปกครอง
ทั้งสองคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะคะ

ถ้าเกิดว่าพิจารณาตามกฎหมายจริง

เตรียมไปหาพักที่สังกัดที่มีอุดมการทางการเมือง
เช่นเดียวกันพูดง่ายก็คือมีอุดมการที่เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละค่ะ

ที่จะไปสังกัดและเตรียมเดินสาย
ทำการเมืองนอกสภาพผู้แทนราษฎร
นี่แหละน่าสนใจที่บอกว่าเตรียมที่จะทำงานทางการเมือง
นอกสภาเป็นแบบไหนอย่างไรเชิญฟังเสียงทั้งสองท่านค่ะ
ถ้าพิจารณาในทางกฎหมายเนี่ยเรามั่นใจมากว่าคดีนี้นะครับ

นะครับเพราะช่องทางการร้องก็ผิดช่องทางนะครับ
แล้วเหตุที่ร้องก็ไม่เข้าเหตุสักเรื่อง

วัตถุประสงค์ของการยุบพักเนี่ยนะครับเขาหวังผลพลอยได้คือ
ดึงสอสอของเราเข้าไปร่วมรัฐบาลให้รัฐบาลเข้มแข็งขึ้น
เขาหวังจะตัดบทบาทของธนทรหรือของผมนะครับ
ดังนั้นเราจะทำให้วัตถุประสงค์เหล่านี้ที่เขาต้องการเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ
ผมก็หวังว่าอันดับที่หนึ่งนะครับ
ผมหวังว่าสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่

เป็นพรรคที่ตั้งมั่นอยู่บนอุดมการประชาธิปไตยเป็นพรรคที่ตั้งมั่น
อยู่ในแนวทางการทำงานของพักอนาคตใหม่เดิม
ส่วนตัวผมและกรรมการบริหารพัก
ถ้าเกิดการยุบพักแล้วโดนตัดสิทธิ์ขึ้นมา
เราก็จะทำงานลนลงทางการเมืองต่อไป

มีอุดมการตั้งมั่นแน่วแน่เหมือนเดิม
กับธนทรและปิยบุตรที่รณรงค์นอกสภา
ขณะที่นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปส้ม

คำโตว่าไม่เคยคิดล้มล้างการปกครอง
ก็เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยแปลแบบนี้นะ
ระบุถึงพักการเมืองหนึ่งที่มีคำพูดชัดเจนอยู่แล้ว

พร้อมกับแจกแจงเหตุผลออกมาเป็นหกข้อ

ยืนยันพักนี้เคยมีแนวคิดเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในทางลบ

ส่วนใหญ่เทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์กันมายาวนานกว่า แปดร้อย ปี
นี่คือเนื้อหาโดยสรุปทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมพรุ่งนี้ติดตามกันยาวเลยนะคะ

คุณสุภาพคลี่ขจายกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
ก็จะมีการจัดรายการพิเศษตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนกระทั่งถึงเที่ยง

เพราะว่าสารรัฐธรรมนูลองค์ตุลาการ
ก็จะมีการออกบันลังนั่งแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยในคดีนี้นะคะ